และเช่นเคยครับ วิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนและเศรษฐกิจ
บริหารจัดการเงินอย่างไรดีโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราท่าน
มีเงินมาแล้ว เงินไหลออกตลอดเลย แต่ไม่ได้ไหลไปสู่การออมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

เชิญครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิง สวัสดีครับพี่ทศแล้ว ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เอาประเด็นทางด้านการลงทุนมานั่งคุยกัน
ใช่แต่ว่าอาทิตย์นี้ดูเหมือนทุกคนก็จับตาดูการช้างชนช้างเนอะ
โอ้โหเขาบอกว่าคุณทรัมป์เตรียมต้อนรับทางจีนนะ

เห็นข่าวแว๊บว่าจะไปคุยกันที่สนามกอล์ฟใช่ไหมพี่
ก็แปลกๆนะก็แปลกๆดี
ก็เป็นอะไรที่โอเคนะเราต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่นะครับแต่เหตุการณ์ของคุณทรัมป์เนี่ยที่ช่วงสัปดาห์นี้ที่พูดถึงกันเยอะๆก็คือเรื่องดุลการค้า
ใช่ ล่าสุดตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อ วานนี้นะครับ นะครับ อืม
ตัวเลขการขาดดุลสหรัฐนะครับกับทั่วโลกนะ ลดลงประมาณ ครับ
จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดวันว่าน่าจะขาดดุลประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญในเดือนกุมภาพันธ์
ลดลงไป หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทโอ้โห

ใช่ตั้งแต่พูดออกมานโยบายต่างๆปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เริ่มที่จะ import น้อยลง

โดยเฉพาะที่สำคัญนะครับขาดดุลกับจีนเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยลดลงประมาณ ยี่สิบ
แล้วขาดดุลกับจีนเนี่ยคิดประมาณครึ่งหนึ่งของการขาดดุลทั้งหมดของสหรัฐอเมริกานะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยทางทางจีนเนี่ยได้ดุลทางสหรัฐนี่สามแสนกว่าล้านเหรียญ นะ ใช่ แล้
ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของการขาดดุลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาจากจีน

ต้องระวังนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้คุณสมคิดนี่ก็เรียกรัฐมนตรีทั้งหมด
มานั่งคุยกันว่าถ้าเกิดทางสหรัฐเนี่ยเขาจะแทรกแซงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย

จริงสิ่งสำคัญเนี่ยต้องบอกว่าตัวเราเองที่เป็นผู้ประกอบการส่งออกนะ
ต้องมีวินัยคือแล้วก็ทำตามข้อตกลงเท่าที่เราได้ตกลงเขาไว้
เพราะอันนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ยลงโทษเรา

เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวรองรับไว้นะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดแปดสอง จุด
มูลค่าซื้อขายรวม สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านถือว่ากระเตื้องขึ้นมานิดนึง ใกล้พัน

ใกล้นะอีกนิดเดียว นะครับ ใกล้แล้วนะ
แต่เมื่อวานนี้ต่างชาตินี่ชะลอการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าล้าน

ถ้าอยู่บน พันห้าร้อยแปดสิบ จุดได้เนี่ย

พันหก ทุกคนมองคงเดียวกันเลยนะครับ
อันนี้ลิงก์กลับมา นักวิเคราะห์ของหลักทรัพย์บัวหลวงนี่

เพราะตอนนี้นี่ดูทั่วโลกดูอกสั่นขวัญแขวนกับทางอเมริกานะ

ถูกต้องถูกต้อง อันนี้อันนี้จำเป็นนะ อ่า

เริ่มดูดีมาตั้ง สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วนะ
ต่อให้ทางต่างประเทศที่เกิดอะไรขึ้น

ต้องใช้ใช่ เพราะฉะนั้นสินค้าหรือบริษัทเหล่านี้นี่

ก็ต้องมีการบริโภคมากขึ้นไปเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มอุปโภคบริโภค
กลุ่มที่สองเขาบอกกลุ่มแบงค์นี่ก็น่าสนใจ
อันนี้โดยปกติเลยถ้าเศรษฐกิจดี

หนี้สาธารณะลดลง รถคันแรกที่ก่อนหน้านี้มีเริ่มหาย ใช่
ถูกต้องแล้วตอนนี้เริ่มขายได้แล้วคนที่ติดภาระไว้ตอนนี้เริ่มขายได้แล้ว
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มสองกลุ่มนี้เนี่ย
แบงก์ก็จะเริ่มกลับมาปล่อย กู้ได้มากขึ้น ใช่
นะครับก็น่าติดตามนะครับว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งที่จบไปเนี่ย
จบไปเดือนที่แล้วนะ งบของแต่ละกลุ่มบริษัทเนี่ยจะเป็นยังไง ใช่
ต้องติดตาม อันนี้มีความสำคัญทีเดียวเลย ต้องติดตามนะครับ
ใช่เลยเราก็จะมีตัวเลขออกมาเรื่อย ใช่
ครับ กลับมาประชาชนพวกเราบ้าง วันนี้เตรียมอะไรมาคุณเอฟเตรียมอะไรมา นะครับ นะชีวิตอย่างเราเรา

เพราะว่าช่วงนี้เงินเดือนเพิ่งออก
หมดหรือยังพี่ ยัง ต้องเต็มใจก่อนยัง ยัง
แต่จริงๆแล้วนะพูดถึงกับไอ้มนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเรานะ

ผมพูดอยู่บ่อยมากเลยสมการรุ่นใหม่นะ
รายรับลบเงินออมนะครับลบเงินออม

นะแต่หลายคนยังยึดติดรายรับลดรายจ่ายเท่ากับเงินออมนะ
เราไม่ค่อยเหลือออม รายรับลบเงินออมนะครับ ใช่
แล้วที่เหลือจ่ายไปไม่มีใครว่า
ใช่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเอาฝากท่านผู้ชมวันนี้ก็คือ
เวลาเงินเดือนออกเนี่ยจริงๆสัปดาห์ที่แล้วนี่น่าจะเพิ่งออกเลย

ใช่นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมาดูกันว่า
คุณเป็นคนสายไหนที่จะทำให้เงินเดือนของคุณ

อันดับแรกนะ นะครับ สายเปย์นะ สาย ไหนเอ่ย
สายเปย์โอ้โหอันนี้นี่น่ากลัว
เปย์ตลอดมีอะไรฉันจ่ายตลอด
เงินเดือนออกมาปุ๊บหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถ

สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเราคุยกัน
ยอดเงินผ่อนต้องไม่เกิน

ก็ถ้าเกิดคุณได้เงินเดือนสองหมื่นคิดง่าย

ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือผ่อนต่างๆเนี่ยต้องอย่าเกิน
แปดพัน ที่เหลือเป็นใช้จ่ายอย่างอื่น
ใช่ นะฮะสายเปย์ นะ อันนี้สายเปย์นะ โอเค

อันดับที่สองสายอินเทรนด์
สาย in trend โอ้โห gadget อะไรมาดีๆ ฉันเอา
ซื้ออีก เตรียมแล้ว อันนี้ไม่ได้
เสื้อผ้านี่คอลเลคชั่นซัมเมอร์กำลังจะมา

อ่านะขอนิดนึง ปีที่แล้ว ใช้ได้อยู่ โอ้โห บ้านเรา
บ้านเราร้อนทั้งปีไม่ต้องมีคอลเลคชั่นนะผมว่านะ
สายที่สามก็คือสายอยู่เพื่อกิน

อ่าพันกว่าบาทนะไม่ใช่ถูกนะ

จริงแล้วเนี่ยชาบงชาบูจิ้มจุ่มแถวข้างถนนเนี่ย
ผมว่าทานได้ ไม่ต้องเอาขนาดนั้น ทานได้นะ

เดือนปุ๊บบัตรเครดิตมีแต่ค่าใช้จ่ายน้ำมัน

ไปสี่ครั้งน้ำมันประมาณถังหนึ่ง

ไปอยุธยาต้องต้องใช้กินกุ้งเผาด้วย

สุดท้ายนี่สำคัญมากเขาบอกเป็นทุกสายรวมกัน

แต่อย่างที่บอกนะจริงแล้วอยากฝากไว้

เป็นได้แต่อย่างอย่างขอย้ำสมการนั้นคือ
เงินออกมาหมื่นห้าเอาเงี้ยหมื่น ห้า ออมก่อนเลยพันหนึ่งนะพันหนึ่งอย่าคิดว่าน้อยนะอย่าคิดว่าน้อยพันหนึ่ง ใช่ อะ ครับ อ๋อปีนึงก็หมื่นสองนะ
หมื่นสองแล้วเราถ้าเก็บไว้ประมาณสิบปีนี่เราได้หลายแสนนะ โอ้
นะแล้วจริงอันนี้ฝากไว้จริง
ไม่อยากให้ทุกคนบอกว่าโอ้อย่างนั้นฉันต่อไปฉันใช้หนี้เลย
ไม่ใช่ อันนี้แนะนำเคล็ดลับเลยนะ
ออกมาเงินเดือนออกปุ๊บ โอนซื้อกองทุนในนั้นเลย ใช่
ถูกต้อง ตราสารหนี้ อย่างน้อยๆกองทุนตราสารพวก
ตราสารหนี้ง่ายๆนะนะครับเก็บไปทุกเดือนเดือนละพันออกตั้งแต่วันแรกตัดไปเลย
ไม่รู้ทำยังไงเดินไปที่สาขาให้พนักงานเนี่ยแนะนำ
ทำได้แน่นอนนะแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการหนี้นะ
ดูได้เลย ว่า ในแต่ละเดือนฉันใช้ไปเท่าไหร่แล้วเช็ค ไว้หมด

ไอ้สายเปย์หนี้ที่ฉันจะต้องจ่ายเนี่ยมันจะเหลือเงินอีกเท่าไหร่
แนะนำเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ต้องขอ
ต้องให้ท่านผู้ชมเริ่มทำแล้วนะครับ
ฝากนะครับถ้าอยากจะต้องการคำแนะนำอะไร
เดินไปที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขา

ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทศขอบคุณพี่เน็ตนะครับ

แต่ว่าเปย์เงินเดือนไปกับกองทุนรวม
และหนึ่งในนั้นก็ของธนาคารกรุงเทพนี่แหละครับ
ก็เลือกสะสมเข้าพอร์ต

เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ